ช่วงนี้นะคะงานกำลังกลับมา

มันต้องปังหน่อยค่ะเขาย่องไปเจิมหน้าทองมานะ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคุณผู้ชมแบบนี้เลยค่ะ
หนุ่มแซคชุมแพรค่ะเขาบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าเป็นความโชคดีพอดีพอดีค่ะ
ได้มีโอกาสไปทำผลงานเพลงให้กับวัดไผลล้อม

ก็เลยถือโอกาสเสริมดวงค่ะเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตค่ะ
จากนี้นะคะหนุ่มแซคยังบอกด้วยนะคะว่าส่วนตัวเป็นคนที่เชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วค่ะ
พอมีจังหวะดีนะคะเหมือนทุกอย่างลิขิตไว้เลยค่ะ
ก็เลยไม่รอช้าค่ะรีบเข้าไปให้หลวงพ่อน้ำฝนนะคะทำพิธีให้เลยตามภาพที่เห็นค่ะ
ส่วนใครที่บอกว่านะคะเป็นเพราะว่างานหดจากโควิดหรือเปล่า
เจ้าตัวบอกนะคะว่าโอ๊ยไม่จริงอะพี่
ตั้งแต่โควิดมาเนี่ยงานครบเจ็ดวันเลย
แต่เจ้าภาพคนไหนที่สนใจอยากจะจ้างเขาไปทำงานนะคะ
เขาก็มีคิวรับได้เสมอเลยจ้า
ก็ตั้งแต่โควิดแรกๆเลยนะครับ ก็โอ้โหงานก็ไม่เคยแบบว่า น้อยลงเลยนะครับผม
แค่แบบว่ารับคอนเสิร์ตไม่ได้แค่นั้นเองครับ
ก็ยังมีงานรายการนะครับ พิธีกร นะครับ
พรีเซนเตอร์รีวิวสินค้าบ้าง ได้แต่งเพลงเองบ้างนะครับผม
รอติดตามกันด้วยนะครับมาบอกได้เลยว่า
ตั้งแต่โควิดมาครับเจ็ดวันผมไม่เคยว่างเลยครับผม อืม
นะคะก็ปังกันไปเนาะ
คิดถึงหนุ่มแซคแล้วก็ติดตามนี่เลยนะคะ
รายการทางช่องไทยรัฐทีวีของเราก็มีนะจ๊ะคุณผู้ชมค่ะ